ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยเพราะมันช่วงท้ายแล้วจริงคุณผู้ชมครับ
ใครต่อใครที่มักจะไปขอโชคลาภกับต้นมงต้นไม้แล้วก็ลองดูต้นนี้ไหม
เขาบอกว่าเป็นการขอโชคลาภจากต้นไม้ด่างครับ
เรื่องความเชื่อเกี่ยวกับโชคลาภที่ได้จากต้นไม้แปลกก็มีอยู่อย่างมากมาย
ยิ่งเป็นไม้ด่างที่มีความแปลกหลายคนก็ยิ่งเชื่อว่าจะได้โชคลาภเป็นอย่างดี
ตลอดข่าววันนี้จะพาทุกคนไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับไม้ด่าง
ที่เชื่อว่ามีไว้ครอบครองแล้วจะได้โชค
ไปดูไม้ด่างต้นแรกกับมะยมด่างที่เจ้าของเชื่อว่ามาให้โชค
โอ้โหเพิ่งเคยพบเคยเห็นต้นมะยมด่างเป็นครั้งแรกเลยนะครับเนี่ย
ไม่ใช่เพียงแค่พวกเราที่ตื่นเต้นที่ได้พบเห็น
เพราะว่าคุณอุดมศรีปริมาณหรือยายอีทเจ้าของมะยมต้นนี้ก็ตื่นเต้นด้วยเช่นกัน
เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่ใบมะยมต้นนี้มีสีออกด่าง
โดยยายอีทปลูกต้นมะยมสองต้นนี้
มาสิบกว่าปีแต่มันไม่เคยออกใบด่างเลยสักครั้ง
เมื่อข่าวของใบมะยมด่างถูกเผยแพร่ออกไป
เพื่อนบ้านในระแวกนั้นต่างก็ขอมาดู
เพราะหลายคนเชื่อว่านี่คือต้นไม้นำโชคทุกคน
จึงพากันขอเอาบ้านเลขที่ทะเบียนรถกระบะและทะเบียนรถจักรยานยนต์ไปตีความเพื่อเสี่ยงโชค
มาต่อกันที่กล้วยด่างแดงอินโดแทงหน่อกลางต้นที่ชาวบ้านเชื่อว่าจะให้โชค
ปกติถูกบ่อยไหมที่เนี่ย ถูกบ่อยครับ โอ้โห

แต่นี่ดันเป็นกล้วยด่างที่มีหน่อกล้วยแทงออกมากลางลำต้นอีกต่างหาก
โดยกล้วยด่างแดงอินโดต้นนี้มีความสูงราว แปดสิบ เซนติเมตร
ซึ่งคุณรุจิภาษณ์มีกุศลเจ้าของบ้านหลังนี้ได้เล่า
ว่านี่เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นกล้วยด่างแทงหน่อออกกลางลำต้น
ตนจึงเชื่อว่ากล้วยด่างต้นนี้มาให้โชค
เพราะไม่กี่วันก่อนต้นฝันถึงพญานาคมาปรากฏตัว
ข้างต้นกล้วยต้นนี้หลังจากข่าวเรื่องกล้วยด่างถูกเผยแพร่ออกไป
ก็ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ต่างพามาขอโชคกล้วยด่างต้นนี้กันอย่างต่อเนื่อง
โดยแต่ละคนก็จะนำเลขทูบและบ้านเลขที่ไปซื้อลอตเตอรี่เพื่อเสี่ยงโชคต่อไป
ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวของไม้ด่างสุดแปลกเชื่อให้โชค
ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ